ครั้งสุดท้าย
มันเป็นคุณยายคนนั้นอะพี่แจ๊คตาเขาเนี่ยจะเป็นเหลือง
เขาสติแตกเขาก็บิดไปพอบิดไปสักห้านาทีเนี่ย
ได้ยินเสียงว่ากลับมาป้อนข้าวกูก่อน
บ้านหลังนั้นเนี่ยมันเหมือนมันจัดงานอะไรสักอย่าง

เขาก็เลยวนรถกลับมาด้วยด้วยความคาใจนะครับ
ถามว่าพี่อันนี้เป็นงานศพใคร
ก็บอกดูดินั่นน่ะรูปตั้งอยู่นั่นน่ะเคยเห็นไหมล่ะ

เคยเห็นพี่สามวันก่อนผมมาป้อนข้าวเขา

เขาบอกมึงจะบ้าเขาเสียตั้งนานแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของสถานีผีดุของเราเหมือนเช่นเคยครับ
ทุกค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้เรามีเรื่องผีๆมาฝากทุกท่านชาวสถานีผีดุที่ ยูทูบ ไทยรัฐของเราที่นี่
และเหมือนเดิมสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์สยองขวัญสั่นประสาท
อย่าเก็บไว้คนเดียวในความทรงจำนะครับ
และแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้เขาเป็นเจ้าของเรื่องที่โด่งดังในโลกโซเชียลครับ
เป็นไวรัลเพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้นกับเรื่องเล่าของเขาคืนส่งพัสดุคืนส่งลูกค้า
เพราะว่ามันต้องทำท่าทำทางต่างจนเป็นที่โด่งดังล่าสุดลามไปถึงแมวแล้วครับ
ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับคืนส่งพัสดุแต่ในคืนนี้นักเล่าท่านนี้เขาจะพาเราไปส่งอะไร
และค่ำคืนนี้ของเขาจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยประสบการณ์สยองขวัญ
ในสถานีผีดุนั่งอยู่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ต้องบอกนะครับว่าเขาคนนี้เนี่ยเป็นเจ้าของเรื่องที่เป็นไวรัลทางหลายทาง
คนทำบางคนก็ดูน่ารักตลกน่ากลัวแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนครับ
คงจะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้ครับเจ้าของเรื่องคืนส่งพัสดุ
เจ้าของเรื่องคืนส่งลูกค้าที่ต้องบอกว่าเป็นกระแสในโลกโซเชียลเยอะแยะมากมาย
ยินดีต้อนรับคุณเอิร์ธครับสวัสดีครับคุณเอิร์ธ

โทรอยู่ที่บ้านก็ตื่นเต้นแล้วอยู่ที่นี่ก็หนักกว่าเดิมครับพี่แจ๊ค ใช่ไหมมือเปียก
มือเปียกเลย ครับ สบายสบายสบายสบาย
เหมือนแบบเป็นเพื่อนกันพี่กันน้องกันมานั่งมานั่งเมาส์กันมานั่งพูดคุยกัน

การเป็นผีเอาจริงมันไม่ง่ายนะ

ใช่ที่อื่นไม่รู้เป็นไงนะพี่แจ๊คแต่แต่ผมเจอมาแบบนั้นมันก็มันคล้ายแบบนั้นเลยที่ที่เขาเอาไปทำกันใช่

ใช่ฉลับข้างแต่ภาพที่เราเห็นก็คือมันจะไกลหน่อยมันจะสักร้อยสองร้อยเมตรจะไกลหน่อยจะไกลมากไม่ได้เห็นแบบว่าจะจะประจันหน้าอย่างนี้ไม่ไม่ใช่

ใช่โอ้อันนั้นใช่เลยพี่แจ๊คอันนั้นใช่เขาทำถูกเลยที่เขาทำกัน

นั่นคือเรื่องที่ที่มันเป็นกระแสมันเป็นไวรัลทีนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เราคุยกันผ่านทางเสียงอย่างเดียว ครั้งนี้ได้คุยกันครั้งแรก แน่นอนว่าแขกรับเชิญทุกคนมาก็จะเจอคำถามนี้ ถ้าสมมุติว่ามีความเชื่อเรื่องของผีมีเปอร์เซ็นต์มีกราฟให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอิร์ธเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
ผมให้เก้าสิบนะพี่แจ๊ค ใช่อีกสิบเปอร์เซ็นต์นี่ผมขอมองดีเป็นทางวิทยาศาสตร์ก็แล้วกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ที่ออกมาขนาดนี้เนี่ยนะวิทยาศาสตร์แล้วนะ ใช่ใช่ใช่ผม
สถานการณ์ความกลัวตอนนั้นตอนตอนที่เราเจอมันจะอยู่ในสถานการณ์ที่มันกดดัน
เข้าไปในป่าแล้วเราต้องคิดจินตนาการ ไปต่างนานา

แต่ผมก็ว่า ผมน่าจะเจอจริงๆแหละแต่อีกสิบเปอร์เซ็นต์นี่ผมขอคิดดีไว้ก่อน
แล้วผีแต่ละเรื่องที่เขาเจอแต่ละอันนะแบบ โอ้ เออถึงบอกไงว่าอาชีพในการขับรถส่งอาหาร
ผมว่าน่าจะเป็นอันดับต้นของอาชีพทั้งหลายแหล่แล้ว

ปะเหลอเขาไม่กลัวไงเขาทำใจอยู่แล้วเขาต้องเจอศพเจอคนตายอยู่แล้ว
ที่โรงศพนะอะไรอย่างนี้
แล้ววันนี้คุณเอิร์ธมาพร้อมกับหนึ่ง
ที่เป็นคืนเหมือนกัน คืนส่งงานสุดท้าย ใช่

พี่บอยนี่เขาจะเป็นคนที่เคยเรียนด้วยกัน

ก็หลังจากเรียนจบเนี่ยเขาไม่มีงาน

เขาเลยต้อง ขับรายเดอร์ครับ ขับรายเดอร์ขับรายเดอร์
ก็ พี่บอยเขามาเล่าให้ผมฟัง

แต่ว่าพี่บอยเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ว่า
เขาจะไม่ค่อยพูดเขาจะเป็นคนเงียบกึ่ม
แต่ว่าเขาก็ยังเป็นวัยรุ่นเลือดร้อนอยู่
พี่บอยเนี่ย ครับ
เรื่องนี้นี่ผมคิดว่ามันน่ากลัว
รวมกับ เศร้าด้วยเรื่องนี้

ผมก็อยากรู้เหมือนกันจะมีเรื่องไหนมันจะน่ากลัว

เขาออกมาตั้งแต่แปดโมงเช้า

เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาได้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาท

เอาจริงๆโคตรเยอะ เยอะ หนึ่งพันสามร้อย บาทผมก็โอ้ยมันค่าแรงขั้นต่ำตั้ง สองสามวัน พันสามร้อย บาทเนี่ย ใช่

ถ้าเราจะขับต่อเนี่ยก็เอาให้สุดไปเลย
สัก พันห้าพันหกพันเจ็ดแล้วค่อยกลับบ้าน อืม

ก่อนที่จะมาถึงงานนี้เนี่ยพี่บอยเขาก็พักก่อนนะครับพักไปกินข้าวสักประมาณ สองทุ่มครึ่งเขาจะออกมาขับอีกรอบหนึ่ง ครับ
พอเขาออกมาขับอีกรอบนึงเนี่ยเขาเปิดงาน มีงานหนึ่งเด้งเข้ามาเป็นงานส่งนอกเมือง เป็นราคาหกสิบเจ็ดบาท
บาทนี่ก็เป็นราคาที่ไม่สูงมากแต่ว่าก็ถือว่าได้อยู่
คุณบอยเขาก็กดรับงานมาเนี่ยร้านนั้นเนี่ยมันเป็นร้านอาหารตามสั่งธรรมดา อ่า ครับ
เมนูที่เขาได้เนี่ยคือข้าวต้มข้าวต้มหมูกับข้าวผัด
คุณบอยเขาก็ขับไปถึงร้านอาหาร เขาก็ไปรอออเดอร์แป๊บหนึ่งนะครับ
ลูกค้าคนนี้เขาพิมพ์มาว่าพิมพ์ตอนอยู่ร้านอาหารนะครับ พิมพ์ว่าอืมอืม
พี่คะ รบกวนช่วยป้อนข้าวให้แม่หนูหน่อยได้ไหมพอดีแกเป็นคนป่วยติดเตียง
แกเป็นคนที่ช่วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อายุเยอะแล้วอายุประมาณเกือบแปดสิบ
เขาดูแลตัวเองไม่ได้แต่พอดีว่าหนูเนี่ยไปทำงานที่ต่างจังหวัดวันนี้ก็คงจะไม่ได้กลับ
แล้วหนูก็คงจะไม่ได้กลับแล้ว อืม คุณบอยเขาก็อ๋อ โอเคครับอย่างนี้
ที่เขาโอเคเนี่ยเพราะว่าลูกค้าคนนี้เขาบอกว่าเขาเสนอเงินให้คุณบอยห้าร้อยบาท เพื่อที่จะไปป้อนข้าวแม่เขาเนี่ย
ครูบอยก็มองว่าเฮ้ย มันเงินห้าร้อยที่มันเยอะนะเราขับ กว่าจะได้ห้าร้อยเอาเอาเอาก็เอา ห้าร้อยเนี่ย
แค่ป้อนข้าวคนแก่เองแต่โดยโดยที่นิสัยคุณบอยเนี่ยเขาเป็นคนไม่ได้เอ็นดูคนแก่ไม่ได้เอ็นดูเด็กนะครับ
เพราะความวัยรุ่นเลือดร้อน เขาก็รับของมา
หลังจากรับของมาเนี่ยเขาก็ขับรถไปขับรถไปต่อเพื่อที่จะไปส่งเนี่ยเขาก็เปิดเพลงฟังใส่หูฟังเปิดเพลงฟัง
ระหว่างที่คุณบอยขับรถเพื่อที่จะไปส่งเนี่ย ลูกค้าเขาเนี่ยติดต่อมาอีกทีนึงว่าพี่ ยังไงหนูรบกวนด้วยนะ
เงินค่ากับข้าวเนี่ยหนูตัดผ่านบัตรไปแล้ว แต่เดี๋ยวหนูจะ จ่ายเพิ่มให้พี่ห้าร้อยทีหลัง หลัง
จากส่งส่งเสร็จแล้วพี่ถ่ายรูปให้หนูดู อ่าคุณบอยก็โอเคครับระหว่างขับรถก็ตอบโอเคครับแล้วมันยังไม่จบนะครับพี่แจ๊ค
ระหว่างที่เขาขับรถไปเนี่ยยังยังห่างไกลอยู่พี่แจ๊คกว่าจะถึงเนี่ยประมาณห้ากิโล เขาก็ส่งข้อความมาอีก
เขาใช้คำว่าขอร้องคุณบอยก็แบบเฮ้ยมันแปลกนะมันถึงขั้นต้องขอร้องกันเลยเหรอ

พอคุณบอยขับรถไปเรื่อยเนี่ยสักประมาณยี่สิบนาที
คุณบอยเขาเป็นคนขับรถช้านะครับเวลาเขาที่เขาฟังเพลง
บ้านเนี่ย มันจะห่างกันสักประมาณห้าร้อยเมตรหลังนึง
ห้าร้อยเมตรหลังนึงแล้วก็รอบข้างจะเป็นต้นไม้
เป็นเหมือนมีที่นาอะไรอย่างนี้ครับมันไม่ใช่ในเมืองแล้ว
ก่อนที่คุณบอยจะไปถึงเนี่ยคุณบอยก็คิดว่า
ทำไมมันมืดมันมืดแต่ว่าไฟทางมันก็ไม่มี ครับ
ไฟทางไม่มีเลยสักสักดวงอืมพอคุณบอยไปจอดรถถึงหน้าบ้านเนี่ย
ปักหมุดเนี่ย ให้พี่แจ๊คลองคิดภาพมันจะเป็นต้นไม้
ต้นใหญ่ต้นหนึ่งอยู่หน้าบ้าน แล้วก็จะเป็นทางเข้าบ้าน
อยู่ริมถนนเนี่ยถ้าถ้าเราตรงเข้าไปเนี่ยสักห้าสิบเมตรเนี่ย
ก็จะเป็นบ้านเขาไม่ใช่ติดข้างทางเลยนะครับ
หน้าบ้านเนี้ยเป็นเป็นต้นไม้อยู่แล้วก็มีสารใต้ต้นไม้อืม
ถ้ามองจากข้างทางไปถึงที่หน้าบ้านเนี่ยประตูมันจะมีสองชั้นนะครับบ้านเนี่ย
ประตูชั้นล่างจะอยู่กับแนวเดียวกับชั้นบนอย่างนี้เลย
แต่ว่าชั้นล่างเนี่ยจะไม่มีกระจกข้างบนเนี่ยจะเป็นกระจกบานเก็ตอืม
ก็คุณบอยก็เฮ้ยทำไมบ้านหลังนี้มัน มันไม่เปิดไฟเลย อืม
มันไม่มีคนดูแลหรือว่ายังไง คุณบอยก็เดินเข้าไป
มันจะมีสวิตช์ไฟข้างหน้าบ้านเนี่ยอยู่อยู่ตัวหนึ่งเขาก็กด
ไฟก็ติดนะครับพี่แจ๊คคุณบอสก็เอ้า
ไฟฟ้าก็ไม่ได้ตัดเนี่ยทำไมไม่ไม่เปิดไฟอะไรอย่างนี้คุณบอยก็คิด
แต่ลักษณะบ้านนี้เนี่ยมันจะแปลกแปลกมันจะทรงเหมือนกับ อ่า
ชนบทหน่อยอืมคือบันไดข้างข้างเนี่ย

แต่บันไดมันอยู่ตรงข้างบ้านแทน อ่าบันไดขึ้นจากข้างบ้าน
ใช่บันไดขึ้นจากข้างบ้านไม่ได้ไม่ได้อยู่ในตัวบ้านนะครับ
ครับบันไดนี่จะเป็นบันไดไม้อืม
เหมือนผูกพังเลยแหละบันไดตัวนี้ คราวนี้เนี่ยคุณบอยเขาก็ขึ้นไป
อืมเพราะว่าลูกค้าบอกนะครับว่าแม่เขาเนี่ยนอนอยู่ชั้นสอง
ครับคุณบอยเขาก็ขึ้นไปมืดมากพี่แจ๊คข้างในเนี่ย
ทั้งมีหยักใยมีใยแมงมุมเหมือนไม่ได้ดูแลรักษาเลย
บ้านหลังนี้คุณบอยเขาได้กลิ่นเหม็นอืม
เขาได้กลิ่นเหม็นเหมือนกับว่าเหมือนกับหนูตาย
พี่แจ๊คมันเป็นกลิ่นสาบฉี่ มันเป็น มันไม่ได้เหม็นมากครับ
แจ๊คแต่มันเป็นกลิ่นสาบมันชัดเจนเลย คุณบอยเขาเคาะประตู อ่า
เขาก็เคาะประตู สวัสดีครับผมมาส่งอาหารจากเดลิเวอรี่
อะไรอย่างเงี้ยขออนุญาตเข้าไปนะครับคุณบอยเปิดประตูเข้าไปเนี่ย
คุณบอยบอกว่า มันแปลกมากในข้างในเนี่ย ตอนนั้นยังไม่ได้เปิดไฟนะครับ
แจ๊คแต่เขาเห็นจากจากแสงจันทร์ว่าเฟอร์นิเจอร์ในบ้านหลังเนี้ยเนี่ย
มัน มันกระจัดกระจายไปหมดเลย มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบที่ที่คนเขาทำกันอะ
พี่แจ๊คอ่ามันไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์ที่วางอยู่ในที่ของมันใช่
แต่มันกระจัดกระจาย ใช่มันอยู่คนละตำแหน่งกันนะครับ
มันมันผิดปกติอย่างตู้เย็นก็จะอยู่กลางบ้าน
อย่างตู้เย็นก็จะอยู่กลางบ้านนะพี่แจ๊คอย่างทีวีก็ล้มอยู่อ่า
อย่างตู้เสื้อผ้าก็ไม่ได้อยู่ชิดฝาผนังอย่างเตียงจากที่หัวเตียงเนี่ยมันต้องชิด
แต่ว่าหัวเตียงเขาเนี่ยอยู่เกือบกลางบ้านนะครับพี่แจ๊ค ครับ
แล้วเขาเหลือไปเห็นเนี่ยมันเป็นเหมือนคนที่นอนอยู่กับเตียงครับพี่แจ
อืม เขาก็เปิดไฟ เขาก็บอกว่าสวัสดีครับคุณยายอ่า
ลูกสาวบอกว่าให้ผมเนี่ยมาป้อนข้าวคุณยาย
วันนี้ลูกสาวไม่ได้กลับ อ่าคุณยายไม่ต้องกลัวนะ อ่า ครับ
เดี๋ยวผมป้อนข้าวให้ คุณบอยเขาก็เปิดไฟ คุณภาพที่เขาเห็นเนี่ย
จากข้างหน้าเนี่ยคุณยายเขานอนยิ้มอยู่ เขานอนยิ้มคนแก่พี่แจ๊ค
เขาจะไม่มีฟันฟันเนี่ยจะเหลือแค่ ออกมาซี่เดียวสองซี่อย่างนี้ครับพี่แจ๊
เขายิ้มให้ พี่บอยเขา เป็นคนที่กลัวนะครับพี่แจ๊คเรื่องเรื่องพวกนี้
เขาบอกว่ามันสยองอยู่มันสยองมากนะ นึกถึงภาพยายแก่
ใช่ นอนยิ้ม ฟันล้นออกมาจากเหงือกครับพี่แจ๊ค นอนยิ้มแบบมีฟันอยู่ซี่สองซี่
คุณยายคนนี้ก็เขาก็สะดุ้งอยู่นะครับพี่แจ๊คตอนนั้นเนี่ย
แต่ว่าคุณยายคนนี้เนี่ยมันมันผิดแปลกตรงที่ว่าจากที่คนธรรมดาเขานอนกันเนี่ย
หัวเตียงเนี่ยมันต้องชิดกับกำแพงแต่คุณยายเนี่ยเขานอนกลับหัวมาอีกด้านหนึ่ง
เขานอนปลายเตียงครับหัวเขาอยู่ปลายเตียง คือเอาปลายเท้าไปชิดกำแพงผนัง
ใช่ใช่เอาปลายเท้าเนี่ยไปชิดผนังแทนแล้วประตูเนี่ยประตูอย่างนี้เตียงอย่างนี้
คุณยายเขาหัวเขาอยู่ตรงนี้ อ่า อ่าแล้วพี่เอพี่บอยเนี่ยเขาเปิดมาแล้วเขาเจอ
เจอหัวคุณยายเลยทีวีก็อยู่อีกที่นึงล้มระเนละนาดอยู่อย่างนั้น
แต่ไฟเนี่ยมันติดติดปกติเลยเขาก็งงว่าเอ้ย
คุณบอยเขาก็คิดอย่างงี้คุณบอยเนี่ยไอ้
ไอ้ข้าวผัดหมูเนี่ยเอาเดี๋ยวเอาแช่ตู้เย็นไว้ก่อน อืม
ส่วนข้าวต้มเนี่ยแกะแกะใส่ถ้วยแล้วก็ป้อนให้คุณยาย
แต่ว่าข้าวต้มหมูเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นชิ้น
ก็บี้หน่อยให้มันอันนี้หน่อยเผื่อมันจะติดคอเขานะครับ
คุณบอยก็แกะข้าวใส่ถ้วยคุณบอยคุณบอยก็บอกว่า
คุณยายครับเดี๋ยวผมป้อนนะอ้าปาก

เขายิ้มตลอดเลยนะพี่แจ๊คคุณบอยเนี่ยเขาบอกว่า
คุณบอยเขาบอกอ้าปากนะคุณยายเดี๋ยวผมจะป้อนข้าว

คุณยายเขายิ้มอย่างเดียวแต่ว่าเขาไม่อ้าปาก
คุณบอยก็บอกว่าคุณยายครับผมมาทำงานนะ
คุณยายอ้าปากให้หน่อยนะอย่างกินอย่างน้อย
สองสามคำก็ยังดีคุณยายเขาก็ยิ้ม
แต่เขาไม่อ้าปากอะอ่า สุดท้ายคุณบอยเขาเลยบอกว่า
คุณยายครับ อ่าลูกสาวเขาเป็นห่วง อืม
คุณยายช่วยอ้าปากกินข้าวให้ผมหน่อยสักสองสามคำ อืม อืม
คุณยายเขายอมอ้าปากนะครับ อ่าเขาก็อ้าปาก
คุณบอยก็หย่อนสภาพคนนอนนะครับพี่แจ๊ค
เขาก็ต้องหย่อนข้าวต้มลงไปในปาก อืม
คุณยายสำลักครับพี่แจ๊คสำลักแบบ อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนไปติดคอนะครับ
ป้อนได้สองสามคำเนี่ยคุณยายเขาไม่อ้าปากแล้ว
เขาเหมือนเขาเหมือนเขาไม่กินแล้วคุณบอยก็
ด้วยความเป็นวัยรุ่นเลือดร้อนเขาก็ ไม่อยากป้อนแล้ว
ไม่เอาก็ได้เงิน เริ่มหงุดหงิดแล้ว เริ่มหงุดหงิดแล้ว
เริ่มเริ่มมีน้ำโหแล้วนะครับด้วยด้วยความใจร้อนอืม
ไม่ไม่เอาละห้าร้อยเขาก็พิมพ์บอกลูกค้านะครับว่า
คุณยายไม่อ้าปากเลยแล้วผมผมขอไม่ทำต่อนะครับ
เพราะว่าบางทีมันอาจจะติดคอเขาถ้าคุณยายเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย
ผมจะซวยซวยแน่นอนซวยแน่นอนอืมอ่าพี่ผู้หญิงคนที่
ลูกสาวเขานะครับเขาก็บอกว่าขอร้อง ป้อนให้หน่อย
ยังไงก็ได้ป้อนให้หน่อยป้อนน้ำให้แกก็ยังดี
ป้อนข้าวป้อนแต่ข้าวก็พอหมูไม่ต้องก็ได้
ถ้ากลัวติดคอคุณบอยก็บอกผมผมทำให้ไม่ได้จริง
เพราะว่าดูจากสภาพคุณยายแล้วพี่ต้องโทรเรียก
โรงพยาบาลด่วนเลยเพราะแกไม่ยอมกินเลยภาพคุณยายนี่ผอมติดกระดูก
หนังติดกระดูกเลยครับพี่แจ๊คคือคุณยายคนนี้เขาผอมจริงๆอืม
หลังจากนี้คุณบอยเขาบอกว่าคุณยายครับผมขอตัวนะครับ เดี๋ยว อืม
เดี๋ยวผมบอกพี่ผู้หญิงให้เขาให้เอาคนอื่นมาแทน
ให้รายเดอร์คนอื่นมาแทนหรือยังไงก็แล้วแต่ คุณยายเขาก็ยิ้มให้
คือคุณยายคนนี้เขาไม่มีแม้แต่เสียง นอนยิ้มอย่างเดียว นอนยิ้มอย่างเดียว
ไม่ไม่มีเสียงอะไรเลย คุณบอยเขาก็เปิดประตูห้องออกไป
เขาไม่ใช่ว่าออกไปเฉยนะครับพี่แจ๊คเขาก็มีห่มผ้าอะไรเขาไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น
คุณบอยเขาก็ห่มผ้าให้คุณยายปกติจัดหมอนจัดของที่มันไม่เป็นระเบียบให้นิดนึง
อืมอ่าเขาเปิดประตูออกไปหลังจากบ้านเนี้ยออกออกไปจากตัวบ้านเนี้ยครับ
คุณยายเขายังยิ้มให้ก่อนที่จะปิดประตูเนี่ย
จากคุณยายเขานอนหันไปข้างข้างหนึ่ง อ่า
ตอนคุณบอยออกไปจากประตูเนี่ยเขาหันมาข้างนี้อ่า
ซึ่งปกติเนี่ยหันหันมองตามไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หันมองตาม
พี่แจ๊คคือเขาหันเนี่ยมาจากทางนี้ประตูเนี่ยมันอยู่ทางนี้นะพี่แจ๊ค
แต่คุณยายเนี่ยเขาหันมา เขากลับด้าน แต่คุณบอยหลังจากหันหลังไปเปิดประตูเนี่ย กลับด้าน
พอหันหลังกลับมาดูอีกทีเอ้าคุณยายกลับหน้ามาอีกทางนึงง่าย
ตอนแรกคุณยายเอาหัวไปที่ปลายเตียงแต่พอกำลังจะออกไปหันกลับมาดู
ยายเอาหัวไปที่หัวเตียง เฮ้ย เออใช่ ได้ยังไงก็คุณบอยก็บอกเฮ้ย
น่าตกใจหรือเขาสติไม่ดีเขาก็คิดอย่างนั้นนะครับพี่แจ๊ค
เขาเปิดประตูออกไปเนี่ยเขาก็ เงี้ยไปแล้วนะครับคุณยายอะ
เขาปิดประตูเขาก็ลงมาจากชั้นสองไปที่รถเขาแล้วเขาก็บอกว่าพี่ผมขอตัวนะ
ผมพี่ไม่ต้องเปย์ห้าร้อยให้ผมนะเพราะว่าผมไม่เอาแล้วผมไม่ได้ทำให้
ครับ อืมยังไงพี่ลองเรียกรายเดอร์คนอื่นมาดีกว่า
เพราะว่าผมน่าจะไม่ถนัดหรอก ผมน่าจะไม่สะดวกทำหลังจากคุณบอยเนี่ย
เขาจับที่เอาที่โทรศัพท์เนี่ยเสียบใส่ช่องโทรศัพท์กับรถเนี่ย
แล้วก็จัดกระเป๋าให้เรียบร้อยเนี่ยเขาหันไปดูอ่าที่บ้าน อ่า
ชั้นสองประตูบานเกร็ดเนี่ยมันจะเป็นเปิดอยู่
มันจะเป็นเหมือนช่องให้เราเห็นห้องข้างในเนี่ยเขาหันหน้าขึ้นมาข้างบนเนี่ย
คุณยายคนนั้นเนี่ยเขายืนยิ้มอยู่ เขายืนยิ้มอยู่ไอ้ตรงประตู บ้า
หน้าต่างบานเก็บอะครับอ่า เขายืนยิ้มเหมือนเหมือนกับที่เขาเข้าไปในห้อง
ก็คือเหงือกเนี่ยออกมาแล้วฟันเนี่ยหลุดออกมาจากเนซี่
อ่าแล้วเขายืนเกาหัวอยู่อุ้ยเขายืนเกาแบบแบบอ่า
คือจะล่วงให้ได้พี่แจ๊คหัวเนี่ยผมเนี่ยจะล่วงให้ได้เขาก็เฮ้ย
สะดุ้งไหนบอกป่วยติดเตียงวะ ไหนบอกเออลุกไม่ได้ไง
ไหนบอกป่วยติดเตียงแล้วยืนยืนมายืนอย่างนี้ได้ยังไง
หลังจากนั้นเขาคิดว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้วมันมันเป็นไปได้ยังไง
เรื่องนี้เขาก็รีบรีบถอนตัวออกจากบ้านหลังนั้นเลยครับ
ขี่รถออกไปเลยขี่รถออกไปเลยอืมหลังจากนั้นเนี่ยคือตรงเนี้ย
กับที่ที่เขาประจำจุดอยู่เนี่ยมันจะไกลหน่อยแล้วก็ไอ้
ระยะทางที่ที่จะกลับไปเนี่ยเขาไม่รู้เพราะว่ามันมืด
มันพาวนมันกลับทางเดิมไม่ได้อะพี่แจ๊คเพราะ ว่าทางเดิมเนี่ยมันจะเป็น อ่า
อ่าทำทางมันจะไปย้อนไกล อ่ามันจะเป็นยูเทิร์นที่มันย้อนไกล อ่า
ครับ เนี่ยประตูไอ้บ้านมันอยู่ทางนี้นะพี่แจ๊ค
แต่ว่าปกติเนี่ยเข้ามาทางนี้แต่ขากลับเนี่ยเขากลับทางนี้
ไม่ได้กลับทางเดิมอะ ไม่ได้กลับทางเดิมแทนที่เขาจะ
กลับทางเดิมเขาไปทางนี้อืมคุณบอยเนี่ยเขาก็ไปเรื่อยเรื่อย
เขาก็พิมพ์ที่ที่อยู่บ้านเขานะครับปรากฏว่าโทรศัพท์เขาเนี่ย
มันใช้เน็ตไม่ได้อืมมันใช้เน็ตไม่ได้เพราะว่า
เน็ตเขาเนี่ยพี่บอยเนี่ยเขาจะเป็นคนที่สมัครอินเทอร์เน็ตรายวัน
อืมแล้ว เน็ตเขาเนี่ยจะหมดทุกวันเป็น อ่า
ทุกวันสามทุ่ม สามทุ่มของสามทุ่มครึ่งของทุกวัน โคตรซวยเลย เออ
ซึ่งผมก็ถามพี่บอยครับทำไมไม่สมัครรายเดือน
ไปเลยทำงานอย่างนี้ทำไมไม่สมัครรายเดือนไปเลย
เขาบอกอ๋อมันมันเปลืองมั้ง มันไม่เปลืองหรอก
ผมว่ามันไม่เปลืองหรอกเขาก็สมัครรายวันผมบอกว่า
สมัครรายวันมันก็สวยอย่างนี้แหละพี่
หมดมามันก็เติมไม่ได้เพราะว่าถ้าจะไปเติมอีกรอบนึงเนี่ย
มันก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะกลับไปเติมอีกรอบนึงอ่า
พี่บอยเขาก็ไม่มีเน็ตเขาก็ต้องขับเดาทางไปครับพี่แจ๊ค
ว่า ทางไหนเนี่ยมันจะออกถนนใหญ่ได้เขาก็ขับเดาไปเรื่อยเรื่อยอืม
พอเขาขับไปเนี่ยมันเริ่มมืดแล้วเริ่มแบบว่าไม่มีไฟทางแล้ว
ทางเนี่ยมันก็เริ่มแคบลงเรื่อยจากเป็นทางลาดยางมันก็เป็นทางดินแดง
พี่แจ๊คเขาคิดว่าถ้าเราขับตรงไปทางนี้เรื่อยเนี่ย
มันเป็นเส้นตัดมอเตอร์เวย์นี่ว่ามันเป็นเส้นออกนอกเมือง
คุณบอยเขาคิดว่าเขาจะกลับทางเดิมกลับทางเดิมก็ได้ไกลหน่อยไม่เป็นไร
หกสิบเจ็ดบาทนี้น่าจะไม่คุ้มแล้วแหละเพราะเราเพราะว่าเราทำอะไรหลายอย่างเหลือเกิน
เสียเวลามากหกสิบเจ็ดบาทนี่ปลาเวลาไปเกือบชั่วโมงหนึ่งอืม
เขาคิดว่าไม่คุ้มแล้วล่ะต้องกลับทางเดิม พอกลับทางเดิมเนี่ย
ก็ไม่ได้สนใจอะไร พอขับไปได้สักโลนึงเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงวีดวีดวีดวีดอี กรอบนึง หลังจากที่คุณบอยหันไปดูกระจกมองข้างเนี่ย โอ้โหคุณบอยรถรถเกือบล้มครับพี่แจ็ค ตอนนั้นเนี่ยคุณบอยเขาบอกว่ามันแทบจะเรียกว่าผีเรียกว่าคนไม่ได้มัน แทบจะเป็นอสูรกายชัดครับพี่แจ็คไอไอ ตัวตัวเนี้ยมันเป็นคุณยาอืมอืม ทำไมอะอ่า อ่า ยคนนั้นอะพี่แจ็ค มันเป็นคุณยายคนนั้นเนี่ยสภาพเนี่ยให้ให้คิดภาพตาม ตาเขาเนี่ยจะเป็นเหลืองๆเป็นอ่า อ่า

ตามแบบว่าวิ่งตามอย่างนี้เนี่ยพี่แจ๊คครับ

แล้วก็ผ่านบ้านผ่านบ้านคุณยายไป

สรุปว่าตามยังไงก็ยังไงก็ตามอยู่

คุณยายคนนี้จากข้างหน้าเลยอืม
วิ่งตัดหน้าเลยพี่แจ๊คเหมือนวิ่งวิ่งใส่เลย

แต่พอตามจากข้างหลังเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย

วิ่งไม่ได้ตามข้างหน้าคือวิ่งมาจากข้างหน้าวิ่งมาจากข้างหน้า

วิ่งเหมือนจะ สวนมา จะวิ่งสวนมาจะวิ่งชน

เขาก็รถล้มตก
มันจะเป็นเนินชันนะพี่แจ๊คไอ้ทางเนี่ย

คุณบอยคุณบอยว่าน่าจะสลบไป

หลังจากตื่นมาเนี่ยคุณบอยน่าจะ

นิ้วก้อยเนี่ยแกบอกว่านิ้วก้อยแกเนี่ยงอ

แกเอาเข็นรถขึ้นมา

เพราะว่าแกตกลงไปในเนินเนอะแกก็
เข็นรถขึ้นมาบนถนนอืมพอแกสตาร์ทรถได้เนี่ยแกบิด
บิดอย่างไวเลยแกดูนาฬิกาเนี่ยตอนนั้นประมาณสี่ทุ่มแล้ว
แกน่าจะใช้เวลานานพอสมควรกับการนอนอยู่ตรงนั้น
บิดรถไปเนี่ย พอบิดไปสักห้านาทีเนี่ย
แกหันไปดูกระจกมองข้าง แกบอกว่าแกเห็นคุณยายคนเดิม
แล้วแกบอกว่าแกได้ยินเสียงว่ากลับมาป้อนข้าวกูก่อน อุ้ย
บอกกลับมาป้อนข้าวกูก่อนได้ยินเสียงดังมาก
แต่มันเป็นเสียงที่ อยู่ในหูแกเลย
แต่ว่าคุณยายคนนี้เขาอยู่ไกลมากเขาอยู่ข้างทางเนี่ย
ครับ คุณบอยก็ไม่สนใจนะครับพี่แจ๊ค
เขาก็ขับรถไปต่อจนมาเจอสามแยกที่มีไฟทางสามแยกใหญ่เลยพี่แจ๊ค
เขาก็คิดว่าโอ้รอดแล้ว พอแล้ววันนี้กลับบ้านดีกว่า
จะกลับจะกลับบ้านอย่างเดียวไกลหน่อยไม่เป็นไร
กว่าจะถึงบ้านเขาก็สิบกิโลเพราะว่าคุณบอยเขาก็มาขับในเมืองนะครับ
บ้านเขาจะอยู่อีกฝั่งนอกเมือง เขาก็ถึงบ้าน
พอเขาไปนอนเนี่ยเขานอนไม่ได้เพราะว่าเขาจะเจ็บสี่ข้าง
นิ้วก้อยเขาเนี่ยมันไม่เป็นรูป เขาก็อยากจะนอนอย่างเดียวครับพี่แจ๊ค ไม่ไปหาหมอล่ะพ่อเอ้ย
พอผ่านไปสักตีหนึ่งเนี่ยเขานอนไม่ได้แล้ว
เขาบอกว่าเขาต้องไปหาหมอแล้วจริงแล้วมันต้องไป จริงมันต้องไปตั้งนานแล้ว ใช่
คุณบอยเนี่ยเขาก็ซื่อบื้ออยู่พอสมควร คุณบอยเขาก็โอ้ไปหาหมอก่อนไม่ไหวแล้ว
ขับรถไปหาหมอสรุปว่านิ้วก้อยเนี่ยหักเย็บไปสิบสามเข็ม
แล้วก็สีข้างเนี่ยช้ำเป็นเป็นช้ำมากข้างในเนี่ยแล้วก็มีส่วนอื่นหลายหลายที่นะครับ
หลังจากที่คุณบอยเนี่ย เข้าโรงพยาบาลได้สองวัน
คุณบอยเขาก็ออกมาอืมหลังจากนั้นเนี่ย
คุณบอยเนี่ยเขามีธุระที่เขาต้องไปแถวนั้น
คล้ายว่าไปส่งของแต่แต่ไม่ได้ขับ เดลิเวอรี่ นะครับแต่ไปส่งของให้เพื่อนอะไรเงี้ย
คุณบอยเขาขับไปที่ผ่านบ้านหลังนั้น บ้านหลังนั้นเนี่ยมันเหมือนมันจัดงานอะไรทักอย่าง
มันจะมีเต็นต์เต็นต์สีน้ำเงินนะครับแล้วก็มีแขกแต่ไม่มาก
คุณบอยเขาก็ ขับผ่านแล้วเขาก็ จะเง้อมองอืม
เขาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นโลงศพว่ะบ้านหลังเนี้ยใช่มันเป็นงานศพ
เขาก็เลยวนรถกลับมาด้วยด้วยความคาใจนะครับเขาคิดแล้วว่า เฮ้ย
มันมันไม่ใช่ละครนะเว้ยมันจะขนาดนี้เลยเหรอ
มันจะเล่นขนาดนี้เลยเขาก็เลยวนรถกลับไปถามแขกในงาน
ถามว่าพี่ อันนี้เป็นงานศพใคร อืม เขาก็แขกในงานก็เหมือนกวนประสาทนะครับ
ก็บอกดูดินั่นน่ะรูปตั้งอยู่นั่นน่ะเคยเห็นไหมล่ะ เออ
บอกอ๋อเคยเห็นพี่ สามวันก่อนผมมาป้อนข้าวเขา
เขาบอกมึงจะบ้าเขาเสียตั้งนานแล้ว
เขาเสียได้สี่วันแล้ว จากจากที่ชันสูตรมานะครับเขาเสียได้สี่วันแล้วเพราะว่าลูกสาวเขาเนี่ย
เขาบอกว่าแขกในงานเนี่ยบอกว่ากำลังนำศพลูกสาวเขากลับมา
ลูกสาวเขาเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุที่ที่สายงานก่อสร้างเพราะว่าลูกสาวคนนี้เขาไปทำงานอ่า
คล้ายกับโฟร์แมนในสายงานก่อสร้างด้วยวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เงินออก
แล้วลูกสาวเขาก็ดื่มดื่มกับลูกน้องนะครับเป็นวันวันเงินออก
ลูกสาวเขาเนี่ยปรากฏว่าขับมอไซค์แล้วไปชนกับต้นมะขาม ครับ คอหักตาย ที่ ครับ
ที่ต่างจังหวัดครับอ่าส่วนคุณยายเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ได้มีคนดูแลอืม
สาวเนี่ยเขาเสียได้นานแล้วครับเสียประมาณเจ็ดวันก่อนที่คุณบอยจะมาเจองานเนี่ย
แต่ว่าคุณยายเนี่ยน่าจะเสียทีหลังเพราะว่าไม่มีคนดูแล
กว่าที่ทางเจ้าหน้าที่เขาที่จะติดต่อกับญาติกับอะไรได้เนี่ยมันนานมาก
เพราะว่าลูกสาวเขาเนี่ยมีคุณยายคนเดียว
เป็นที่เป็นญาตินะครับนอกนั้นติดต่อใครอะไรไม่ได้เลย
จนต้องมาดูบัตรประชาชนมาตามทีหลังนะครับอ่า
คุณบอยเขาไม่ได้ถามลึกขนาดนั้นส่วนคุณยายเนี่ยน่าจะเสียเพราะว่า
ไม่มีคนดูแล อืม เสียหลังจากลูกสาว ครับ
คุณบอยเขาก็ตกใจตกใจมากเขาก็เขาก็คิดว่าเฮ้ย
มันเกิดอะไรขึ้นวะนี่นี่เราโดนใช่ไหมสรุปมันก็ยังยังจะคิดอีกเหรอว่าเราโดนใช่ไหม
ใช่ คุณบอยคุณบอยครับคุณบอยโดนแล้ว ใช่ผมก็คิดว่าเอ้ย
พี่พี่ก็น่าจะโดนตั้งแต่วันนั้นแล้วไหม
พี่น่าจะโดนตั้งแต่วันที่เขาถือสารแล้วไหม
ไม่ไม่พี่ไม่น่าคิดอย่างนี้ อืมผมก็ประมาณนี้นะครับ ครับ อืม
กับว่าลูกสาวเขาเสียชีวิตไปก่อน แล้วก็เหมือนกับน่าจะเป็นห่วงคุณแม่ ใช่
ครับก็เลยหาใครสักคนหนึ่งแล้วเงินน่ะได้เงินป่ะ ได้เงินครับพี่แจ๊ค
ได้เงินแต่ว่าได้ส่วนของค่าส่งหก หกสิบ หกสิบเจ็ดบาทนะครับพี่แจ๊คอ่า
แต่ว่าไอ้เงินห้าร้อยที่เขาเสนอมาเนี่ยมันไม่ได้ ใครจ่ายตังค์อะ
อันนี้ไม่รู้พี่แจ๊ค มันเป็นมันเป็นเงินที่ เออเอาใครจ่ายตังค์
ตัดผ่านบัตรนะพี่แจ๊คไม่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ามาถึงที่แล้วมาเก็บ
เข้าใจใครเป็นคนจ่ายตังค์ไงใครเป็นคน สั่งเข้าไปในแอป
แล้วใช้บัตรเครดิตบัตรเดบิตตัวเองในการตัดเงินในการจ่ายเงิน
นั่นนั่นคือนั่นคือสงสัยมากตรงนั้นแล้วก็มันมันน่าเศร้าตรงที่ว่าคุณยาย
คนนี้มันแกไม่มีคนดูแลจนจนแกเสียนะครับคุณยายคนนี้เขาเป็นคนที่ผอม
เหมือนป่วยติดเตียงอายุก็เยอะแล้วมันก็คุณบอยเขาก็เศร้าอยู่นะครับ
ตอนนั้นเนี่ย คุณบอยเขาคิดว่าเฮ้ยนี่เราไปป้อนข้าวใครแล้วเรา
แล้วเราเข้าไปในห้องนั้นเราเจอกับใครแล้วคุณยายเขาเสียจริง
เขาเสียเขาเสียนานแล้วจริงเหรอทำไมยังป้อนข้าวเขาอยู่เลย
อืมแล้วเงินที่ค่าอาหารเนี่ย ที่มันตัดผ่านบัตรเนี่ย มันเป็น อืม
ไม่ได้เหรอที่ว่าผีเนี่ยจะมาจ่ายเงินใช่ไหม หรือว่าเขา
ชนสูตรผิดก็ไม่รู้อย่างนั้นมันก็สงสัยนะครับ

ผิดวัน ใช่เพราะว่าเงินเขาก็ได้ปกติ ผิดเวลา
ป้อนข้าวคุณยายอะเขาก็ไปด้วยแบบ ก็กะจะไปป้อนอะ ครับ
ทำไมคุณยายต้องต้องต้องทำคุณบอยขนาดนั้น นี่ทีมงานกราฟิกของสถานีผีดุนะ ใช่
จินตนาการภาพคุณยายฮิ้วสารออกมาเลยนะ

คือสภาพเนี่ยแกไม่น่าจะเดินได้แล้วล่ะ
คือโดนลมพัดก็ปิวแล้วคุณ จายเนี่ย อ่า

สารเนี่ยมันน่าจะหนักกว่าตัวแกด้วยซ้ำ
ที่ที่แกถือมาเนี่ยแกน่าจะ
ตัวแกน่าจะเบามากแต่สารเนี่ยแกถือมาได้ยังไงคุณ

มันเป็นเอามันเป็นอสุรกายจริงคือ
คุณผู้ชมอย่างที่บอกคือ

เราฟังเอาตื่นเต้นเอาน่ากลัวไปเลย
เราไม่รู้หรอกครับว่าสิ่งที่คุณบอยเขาไปเจอมาเนี่ย

เขาไปเจอมาในรูปลักษณ์แบบไหนกันแน่
แต่สิ่งที่เขาเอามาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
พอที่จะจินตนาการออกว่า

ทั้งที่ลูกสาวตัวเองก็เป็นห่วง

แล้วก็ให้ไปป้อนข้าวให้ด้วย

นอนยิ้มแล้วก็ยังทำตัวแปลก
จนรายเดอร์เขาคงเขาคงแบบ

อย่างที่คุณเอิร์ทเล่าให้ฟัง

ไม่รู้สิเราเห็นข่าวกันมาก่อนหน้านี้
อาจจะไม่เจออะไรครับแต่ถูก
ให้ไปส่งในสถานที่ที่แบบ

นี่ฮะทางที่ผมจะต้องไปส่งอาหาร

เรื่องของนักเล่าคนอื่นที่เขา
ทำอาชีพลักษณะแบบนี้
เป็นการส่งของหรือไม่ก็ไปส่งผู้โดยสาร

เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันอยู่ที่

นะครับอันนี้ถ้าพูดกันแบบภาษาแบบชาวบ้าน

ใช่เน็ตหมดตรงด้วยเพราะแกสมัครรายวัน

พี่บอยยังขี่

จริงเหรอ รับครับพี่แจ๊คอืม
เขาก็รับปกติของเขาเขาก็ไม่ได้เจออะไรละ
น่าจะซวยของเขาที่สุดแล้วเรื่องเนี้ย ผมเจอเหตุการณ์นั้นมานะผมว่า ผมไม่ ไม่กัดลิ้นฆ่าตัวเองตาย
ผมก็ต้องเปลี่ยนอาชีพอะ แต่ตอนวันวันที่เขาไปเนี่ยเขาก็ พอสมควรนะพี่แจ๊ค

แต่ก็ยังมีใจสู้ในการทำงานสิ่งที่ตัวเองรักต่อไป
ได้มาพันสามกะแบบแหมได้สักห้าร้อยพันแปด
เป็นพันแปดแล้วก็ขับเพิ่มอีกสักนิดนึง
พันแล้ว เออเป็นสองพัน เขาคิดว่ามันหมูไง
เรียบร้อยเออนะเพราะฉะนั้น
ผมไม่ไม่บอกดีกว่าว่า ให้ระวังไม่รู้จะระวังยังไง
เรื่องพวกนี้มันเดาทางยาก ดูดี ดูดี
ผมว่าเดี๋ยวนี้นะแหวกดูก่อนแหวกดูแผนที่ก่อน
ไปไหนวะไปไหนวะแล้วก็คำสั่งแปลก
ถ้ามีคำสั่งแปลกมาเขาจะเอ๊ะละ
แล้วก็ไปบอกพี่บอยเขาบอกเวลาขี่รถอย่าฟังเพลง
ฟังเรื่องผีดีกว่ามันจะได้รับรู้ว่าอ๋อเขาเจออะไรกันมาบ้าง
จะได้เอามาป้องกันตัวเอง อ่านะฮะโอเคนั่นคือเรื่องราวทั้งหมด
หายตื่นเต้น ยังตื่นยังตื่นเต้นอยู่
บายคลายคลายคลายเล่าดีเหมือนเดิมนั่นคือเรื่องราวของคุณเอิร์ธนะครับ
คืนส่งงานสุดท้ายขอบคุณมากเอิร์ธ
คุณนะครับ เหมือนเดิมฮะสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์สยองขวัญสั่นประสาทประสบการณ์หลอน
เราคงจะไม่ได้นั่งคุยกันตรงนี้นั่งแชร์ประสบการณ์กัน
นั่งเล่าเรื่องให้ชาวสถานีผีดุได้ฟังกันที่เนี่ยเหมือนเป็นเวทีนะครับ
ในการมา มาระบายก็แล้วกันระบายกับเรื่องที่เคยเจอบางคนไม่รู้จะไปเล่าให้ใครฟังไง
ไม่รู้เจอมาอย่างนี้ไปเล่าให้คนนู้นคนนี้ฟังเขาจะว่าเราบ้าหรือเปล่า
แต่ที่นี่เป็นเวทีเป็นช่องทางในการเอามาแชร์กัน
ไม่รู้จะพูดกับใครนะครับพี่แจ๊ค เรื่อง เรื่องพวกนี้ถ้าพูดกับคนที่เขาไม่เชื่อก็เขาก็ว่าเราบ้า ครับใช่ ใช่ ถูก
มันก็ต้องทางนี้นะ ใช่ คุยกับพี่เนี่ย ทั้งทั้ง The Ghost Radio ทั้งสถานีผีดุ พี่รับฟังหมด ครับ
ส่วนตัวผมมันมันไม่มีเรื่องจะเล่าแล้วนะพี่แจ๊คเพราะว่ามันเจอมาแค่นี้
อยากเจอไหมเอาจริงถ้าสมมุติ ไม่อยากมีเรื่องมาเล่าอีกเหรอ โอ้ย

อันนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ เรื่องเรื่องที่ดีมากกว่าพี่แจ๊ค

อบอยู่เรื่องพวกนี้ผมก็เลยอ่าเห็น
ว่าเรื่องพี่บอยมันโอเคผมก็เลยนำมาเล่า ถ้าเราอยากเจออะไรอะ เราต้องเอาตัวเข้าไป

จะได้ไม่พลาดรายการดีๆอย่างสถานีผีดุของเราโดยเฉพาะทีมงานกราฟิกที่จะขึ้นรูปผีเจ๋งมาก
บางอันขึ้นมาไม่ทันได้ตั้งตัว จริงหลายคนแบบดูแล้วอ้า ของเรานี่สุดยอด
แล้วก็แขกรับเชิญของเราในสัปดาห์หน้าคอยติดตามกันให้ดีรับรองว่าหลอนไม่แพ้สัปดาห์นี้อย่างแน่นอนครับ
วันนี้เวลาหมดหมดเวลาพวกเราทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนนะครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีครับขอบคุณนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป